สมมุติถ้าเขาได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลถ้าเราเราไม่ถึง
แล้วเขามาชวนร่วมรัฐบาลเนี่ย คั่วเดิมไปร่วมกับเขาได้ไหม
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ พี่ยืนหลักการชัดแล้วตั้งแต่ต้นต้นเลย

พี่ไม่มองเป็นพรรคนะเรื่องพรรคเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเรา bias นะ
เราก็ให้ความแฟร์พี่มีเฉพาะตัวบุคคลเท่านั้นเอง
ที่คนที่เคยทำรัฐประหารมาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ไปยกมือให้เขาได้
เอาอย่างนี้แล้วกันเอาแค่นี้ถูกไหมมันชัดเจน
คือถ้าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่พักไหนก็คือไม่ร่วมรัฐบาลด้วยอย่างนี้เหรอ?

หรือไม่โหวตนายกให้อยู่แล้ว
หลักการ นะคนที่เคยทำรัฐประหารมานะ เราไม่สามารถสนับสนุนได้จริงๆ

ก็ลุงคนไหนก็แล้วแต่ที่ทำรัฐประหารมาเนี่ยนะเราไม่สามารถสนับสนุนได้

ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยพี่ไม่อยากจะพาประเทศไป ไปเกิดความขัดแย้งอีก อืม
ก็ต้องดูว่า อีกขั้วหนึ่งเนี่ย เขาต้องการเดิน ประเทศแบบไหน

พี่ไม่ได้ บอกเลยว่าวันนี้พี่ไม่ประกาศจับขั้วกับใคร
พี่ขอจับมือกับประชาชน แล้วก็ให้ประชาชนเลือกเราอย่างถล่มทลายครับ
เลือกเราอย่างถล่มทลายเห็นด้วยกับเรา
เลือกเราให้มากที่สุดทั้งเขตทั้งคนนะ

เราจะพาประเทศให้รอดและพาประชาชนไปชนะ
ขอจับมือกับประชาชนก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง